มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
คุณสืบสกุลถอนหายใจ ถอนหายใจแล้วต้องตกใจอะ
ถูกเรื่องช็อกแบบนี้เกิดขึ้นกับพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้ที่อุดรธานีค่ะ
เมื่อเปิดมาเจอใบเสร็จค่าไฟฟ้าราคาสูงถึงเกือบครึ่งแสนบาท
เอ๊ะ ได้เห็นแบบนี้แล้วก็เกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ยนะคะ
ค่าไฟที่บ้านหลังนี้จ่ายประมาณ สี่ร้อย ไม่เกิน แปดร้อย บาท

แต่พอเจอบินแบบนี้ก็ต้องตกใจแล้วก็ออกมาร้องเรียนค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ทีมข่าวรถปลดทุกข์
ก็พอรับเรื่องมาเดินทางไปยังบ้านเลขที่นี้เลยค่ะ
ทับหกซอยศรีชมชื่นหนึ่งตำบลหมากแข้ง

หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากนายถวิลแซ่ฟุ้ง
พ่อค้าน้ำเต้าหู้ที่ได้รับบินชำระค่าไฟ

นายถวินก็นำเอาหลักฐานใบแจ้งหนี้
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาให้ทีมข่าวได้ตรวจสอบค่ะ
จากการตรวจสอบดูไปดูมานี่แหละค่ะ
พบว่าจำนวนหน่วยที่ใช้ก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วย

ก็คือ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์
พร้อมกับนายถวินก็พาไปเลยค่ะจูงมือทีมข่าวเลย
ไปดูมิเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ที่เสาไฟฟ้าข้างบ้าน
ซึ่งลักษณะบ้านก็เป็นห้องแถวไม้สองชั้น
มีเครื่องไฟฟ้า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องปรับอากาศหนึ่ง

นี่ไงที่คุณสืบสกุลถามว่าเป็นโรงงานหรือเปล่าใช่ไหม
ค่าไฟแพง ปกติสรุปแล้วไม่ใช่เลยบ้านคนนี่แหละ
ซึ่งนายถวิลก็เปิดเผยด้วยนะคะบอกว่าเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
ที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่จดหน่วยไฟฟ้ามาจดมิเตอร์
พร้อมกับนำใบแจ้งหนี้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาให้
เปิดดูก็ตกใจค่ะเพราะว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยแพงกว่าปกติ

ในบ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าคือเหมือนบ้านเรือนปกติทั่วไป
เมื่อกี้ไงมีทีวีมีหลอดไฟมีตู้เย็นปกติ

แล้วที่สำคัญปกติเสียค่าไฟฟ้าเดือนละประมาณ สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ฟังเสียงนายถวิลค่ะ ที่ผมใช้เสียค่าไฟก็สี่ร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่า ประมาณนี้ครับก่อนหน้านี้มีครับมีครับไฟก็เดินหยุดหยุดครับหมอก แล้วเราได้ทำยังไงครับ ก็ ไปแจ้งแจ้งแล้วเขาก็มาดูดูแล้วมอ
เราก็เปลี่ยนหม้อให้ใหม่ เปลี่ยนหม้อให้ใหม่แล้วตอนนี้เดือนนี้มันก็ขึ้นมาเลยครับเห็นวันนี้ก็ตกใจครับมันมา มากเกิน โอ้ตกใจสิฮะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย กว่าบาทจากแต่ก่อน
เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของคุณพี่ทวินเขานะครับ
ต้องสอบถามหัวหน้าแผนกมิเตอร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะครับคุณพิชิตศรีบุตรโคตร

หัวหน้าพิชิตครับได้รับเรื่องร้องเรียนแจ้งมาแล้วแบบนี้
เข้าไปตรวจสอบพบอะไรเกิดขึ้นที่บ้านของคุณทวินเขาฮะ
ครับก็ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันพบว่ามีความผิดปกติอยู่นะครับ

ก็คือบินค่าไฟที่ที่ปรากฏที่จดความแจ้งตอนนั้นมันมันเป็นบินค่าไฟที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ

เกิดอะไรขึ้นถึงไม่ถูกต้องนะครับท่านหัวหน้า
ก็คือจริงแล้วคือคือระบบตัวนี้มันต้องผ่านการตรวจเช็คจากเช็คเกอร์

ซึ่งในระบบของการไฟฟ้าเอง ก็ยังถือว่าบิลตัวนี้ยังไม่ผ่านเพราะว่ามันมีรหัสผิดปกติเกิดขึ้นอยู่
แต่เวลาที่ตัวแทนเข้าไปจดพร้อมแจ้งปุ๊บพิมพ์บินออกมาเสียบไว้ที่หน้าบ้านเลยเนี่ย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

เตอร์ผมเองก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบนะครับ หัวหน้าครับสรุปเอ๊ะมันมันผิดปกติที่อุปกรณ์หรือว่าการจดหรือว่ายังไงนะฮะ

เพราะว่าในการทำงานตรงนี้
คือเคสนี้มันเป็นลักษณะมิเตอร์ชำรุดด้วย
ชำรุดด้วยแล้วก็เรามีการสับเปลี่ยนมิเตอร์เครื่องใหม่ให้ด้วย
ดังนั้นในการในการบันทึกข้อมูลมิเตอร์เดิม
ที่ชำรุดเราจะต้องรับคืนคลังครับ ค่ะ
ทีนี้หน่วยหน่วยถอนคืนเนี่ยกับหน่วยที่ที่อ่านไว้ก่อนอยู่แล้วเนี่ย
มันเป็นหน่วยที่คาบเกี่ยวกัน
ก็คือหน่วยที่เขาอ่านอ่านไว้เดิมเนี่ยเป็น เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ
พอหน่วยที่เจ้าหน้าที่ที่รับมิเตอร์เข้าคลัง

เพราะว่าตัวเลขมันคาบเกี่ยวกันนะครับ
แต่ถ้าเขาอ่านเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เท่ากัน
ก็จะไม่เกิดอะไรก็หักล้างกันเป็นศูนย์พอดี
คราวนี้ว่าเขามาอ่านเป็นเก้าเจ็ด
เวลาคำนวณมันก็จะคิดว่าอ่านข้างหลังน้อยกว่าครั้งก่อน
มันก็เลยกลายเป็นเก้าเก้าเก้าเป็นกลับหลักรีเวิร์ดไปเลยครับ เก้าเก้าเก้าเก้า

ผมดูบินปุ๊บผมก็รู้ว่ามันไม่ถูกแล้วนะครับ
ก็รีบแก้ให้แผนกบัญชีดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วอย่างกรณีแบบนี้นี่ทางพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้นี่
ได้รับบินมาแบบนี้ต้องไปชำระในยอดเท่านี้
หรือว่าต้องเวฟตรงนี้ไปหรือว่าไม่ต้องชำระยังไง
หัวหน้าบอกแก้ไขตัวเลขให้แล้วกลายเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับ

ก็จะชำระอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทครับ อ๋อ
ก็คือเป็นยอดปกติแบบที่เคยได้รับ
ถอนหายใจได้เลยโล่งแล้วนะฮะ
นะครับรับแจ้งได้ครับรับแจ้งได้ครับตรวจสอบได้ครับผม
ถ้าเกิดว่าประชาชนเจอกรณีแบบนี้อีก
จะต้องแจ้งที่ไหนตรวจสอบยังไงคะหัวหน้า
ที่การไฟฟ้าที่ตัวเองสังกัดอยู่นะครับ
หัวหน้าคะโอกาสที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ?
ก็นานจะมีคือไม่เกิดบ่อยนะครับ

ให้ละเอียดเพิ่มความรอบครอบในการตรวจสอบมากขึ้นนะครับผม อืมนะครับ

หัวหน้าพิชิตศรีบุตรโคตรนะครับที่ตอบข้อสักถามกับเรา
สรุปแล้วหัวหน้าบอกถ้าเห็นบินมาก่อนแบบนี้
เอกใจแน่อะไรโอ้โหขึ้นไปสี่หมื่นกว่าบาท

ดังนั้นก็สามารถไปยื่นเรื่องแล้วก็ขอตรวจสอบได้
ส่วนกรณีแบบนี้ก็จะมีการแก้ไขเรื่องตัวเลข
แล้วก็ท้ายที่สุดคือจ่ายเท่าไหร่นะคุณ

คืออุปกรณ์ก็ไปเปลี่ยนให้แล้วนะครับ
เปลี่ยนให้แล้วเรื่องของการจดก็รอบครอบมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งมาบ้านผมยังไม่ถึงห้าร้อยบาทเลยค่าไฟ